ยืนยันว่าจะปล่อยตัวประกันทันทีหากทำตามคำขอ
ตัวประกันราดน้ำมันแล้วบังคับขึ้นรถ
เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่หน้าเรือนจำพร้อมผลแม่นปืน
แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะคนร้ายขู่ว่า
หากทำอะไรรุนแรงจะจุดไฟเผาตัวประกันทั้งหมดสุดท้ายจึงต้องยอม
กระทั่งสิบแปดนาฬิการถคนร้ายพ้นประตูเรือนจำ
มุ่งหน้าไปชายแดนจังหวัดราชบุรีโดยผู้บัญชาการเรือนจำนั่งด้านหน้า
คนร้ายนั่งประกบข้างผ่านไปราวสี่สิบห้านาที
คนร้ายยอมปล่อยตัวประกันสองคนขณะแวะเติมน้ำมันย่านพระรามสอง
ก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าจังหวัดกาญจนบุรีในรถ
เหลือตัวประกันสามคน ปฏิบัติการช่วยตัวประกันท่ามกลางความตึงเครียด
ขณะเดียวกันคนร้ายเริ่มอ่อนล้าจนเข้าสู่อีกวัน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบครอบ
ระหว่างรถคนร้ายอยู่บนถนนกาญจนบุรีทองผาภูมิ
ใกล้ถึงชายแดนเจ้าหน้าที่เอารถพ่วงจอดขวาง
ดาให้ปล่อยตัวประกันแต่ก็ล้มเหลว ฟ้าสางกลุ่มคนร้ายเครียดหนัก
เมื่อรถเจอตะปูเรือใบต้องลงมาเปลี่ยนยางช่วงเวลานี้เอง
ชุดปฏิบัติการปาระเบิดลูกแรกเสียงดังสนั่นตามด้วยหากกระสุนนับร้อยนัด
ปฏิบัติการ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงไล่ล่าคนร้ายสิ้นสุดลง
เช้าวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
นักโทษทั้งเก้าถูกปลิดชีพ ผู้บัญชาการเรือนจำถูกคมกระสุนอาการโคม่า
ก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมาตัวประกันอีกสองคนบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีการสอบสวนที่มาของอาวุธปืนและโทรศัพท์มือถือ
พบว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำเอี่ยวงานนี้ถูกลงโทษไล่ออกจากราชการและดำเนินคดีอาญา